คือพอลงจากทางด่วนมาจอดรอสัญญาณไฟแดงอยู่

ตกลงมาใส่กระจกกระจกแตกแล้วเข้ามาในตัวรถเลย
ดูภาพเหตุการณ์กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะ
โอ้โหคุณคือเมื่อกี้เห็นไหมที่วงแดงไว้

คือจริงภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้ของแท้มาแค่นี้

แต่พอซูมเข้าไปดูโอ้โหก้อนบะเริ่มเลย

แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพใกล้แล้วก็ดูในรถนะ
คุณเห็นภาพต่างเหล่านี้คุณจะหวาดเสียวว่า
นี่คือวัตถุอะไรตกลงมาจากทางด่วน
ลุกระจกรถจนแตกแบบนี้

คุณมันเป็น ใช่ ค่ะ ตกมาตรงที่นั่งเลยนะฮะ นี่ คนขับรถบอกว่าถ้าเมียและลูกผมนั่งรถมาด้วยนะ

เขานำมาโพสต์แล้วก็เล่าเหตุการณ์เฉียดตายเลย
เมื่อวันที่หกมีนาคมตอนบ่ายโมงครึ่ง
แล้วมันมีชิ้นส่วนจากทางด่วนมันร่วงลงมา

ขนาดผมเป็นผู้ชายนะผมยังใจสั่นทำตัวไม่ถูกเลย
ก้อนอิดที่มันตกลงมาเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะใหญ่มาก
ประมาณสักหมวกกันน็อกได้อะแล้วตอนนั้นที่เขาเจอเหตุการณ์พอไฟเขียวปั๊บเห็นไหมรถคันอื่นๆก็ขับ ไปกันหมดเหลือเหลือแต่รถของคุณนันทวิทย์นี่แหละเขาก็พยายามแบบเอ๊ะจะทำยังไงดีอะมีป้อมตำรวจอยู่ใกล้ครับ
ตำรวจก็บอกว่าให้เขาขยับรถออกไปก่อนเพราะว่ากลัวไง
ไม่รู้ว่าจะมีก้อนอิดจะมีก้อนหินอะไรร่วงลงมาอีกหรือเปล่า
ทีนี้คือเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
บริษัทที่รับผิดชอบทางด่วนศรีรัฐเนี่ย
จะต้องมาแสดงความรับผิดชอบหน่อยไหม
อยากให้ทางบริษัทรับรู้เรื่องนี้
ตัวของคุณนันทวิทย์เนี่ยก็เลยแจ้งกับทางบริษัท
แล้วบริษัทก็มีการส่งคนมาดูแล
ตอนนี้ข้อเรียกร้องยังตกลงกันไม่ได้หรอก
แต่ว่าเรื่องมันเงียบมากเงียบเหมือนกับไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
เพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก มีนาแล้ววันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมแล้วอะค่ะ
สภาพจิตใจของคุณนันทวิทย์บอกว่าตอนนี้ผมบอกตรงไม่โอเคเลย
แล้วที่วงเห็นไหมอันนี้จุดที่มันร่วงลงมา

ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
เขาบอกว่าเขาต้องไปเคลมชิ้นส่วนในรถ ห้าถึงหก อย่าง
น้ำตาจะไหลเลยกระจกข้างคนขับเนี่ยแตกกระจายเป็นรูใหญ่
นี่ยังดีนะที่ไม่ได้ตกใส่คนขับ
ถ้าเกิดมีใครนั่งข้างนี่แย่เลยค่ะ
คนเข้ามาดูคลิปนี้ของเขาอะ
แสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์โพสต์นี้ก็เยอะเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าอยากให้ทางพี่เรียกร้อง
ไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบทางด่วนตรงนั้นหน่อย
อยากให้เอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดทีมข่าวของเราก็โทรพูดคุย

คุณนันทวิทย์จีรวัตรกลเจริญนะฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ได้ขับรถมาจากสะพานพระรามสาม
ตอนนั้นก็จอดรถติดไฟแดงอยู่ช่องทางขวาสุด

เพราะว่ารอกำลังจะเลี้ยวขวารอไฟเขียว
ปรากฏว่าโอ้โหมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
ตกลงมาใส่รถของเขา
ดังมากจนตอนนั้นเขาตกใจมากเลยฮะ
เขาก็หันไปทางที่นั่งคนขับปรากฏว่าที่นั่งข้างคนขับ
ปรากฏว่าโอ้โหไอ้ก้อนใหญ่มันทะลุลงมาถึงที่นั่งเลย
มันเป็นลักษณะก้อนอิดหรือก้อนปูนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ

เพิ่งจะถอยออกมาเป็นมือสองนะได้ไม่กี่เดือนหรอก

อยู่ระหว่างเรียกร้องค่าเสียหายไปยังบริษัทที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจแล้วนะฮะ
โดยค่าเสียหายที่เขาบอกเขาต้องการนะ

ไม่ใช่เฉพาะค่าซ่อมรถมันคือค่าทำขวัญ
คุณมันคือค่าทำขวัญนะฮะฟังเสียงของพี่เขาหน่อยนะฮะ
จอดรถติดไฟแดงอยู่ครับเลนขวาสุดใช่ครับ ก็พอกำลังจะไฟเขียวก็มีเสียงแบบ ของตกมาดังมากครับ อ่าครับ โอ้ตกใจมากครับก็อยากให้ รับผิด ครับ ครับ แล้วเราตกใจไหม
ชอบสิ่งที่เขาให้ผมเรียกร้องขอไปครับทางบริษัทก็ยังไม่ได้ติดต่อมาหรอกครับผมเป็นคนโทรไปแจ้งเรื่องเขาเอง ไปบอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับเขาก็ส่งคนมาถ่ายเก็บหลักฐาน
เก็บหลักฐานถ่ายวัดขนาดก้อนอิฐไป
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้พอเราฟังทางฝั่งผู้เสียหายแล้วเนี่ย
เราก็ต้องไปถามบริษัทที่เขาดูแลรับผิดชอบหน่อย
หรือว่าบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
เขาชี้แจงผ่านทางนักข่าวของเรามาแบบนี้
บอกว่าได้ติดต่อผู้เสียหายทันทีตอนที่เกิดเหตุ
แล้วก็แสดงความเสียใจขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางบริษัทเองได้รับผิดชอบดูแลเรื่องค่าซ่อมรถ
ค่าชดเชยระหว่างไม่มีรถใช้งาน
ชิ้นส่วนที่มันหล่นลงมาเนี่ยคุณขอบปูนเนี่ย
โอ้โห นี่ต้องไปตรวจนะต้องไปดูสำรวจให้เสร็จนะ
ว่ามันมีจุดไหนที่มันแบบสภาพเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าทางบริษัทเองเขาบอกว่าได้หารือเรื่องความรับผิดชอบ
ดูแลค่าเสียหายอื่นก่อนหน้านี้แล้วด้วย
แต่อาจจะมีการบกพร่องในเรื่องของการติดต่อผู้เสียหายให้ทราบถึงความคืบหน้า
แล้วก็ทำให้ฝั่งผู้เสียหายเข้าใจผิด
ว่าทำไมตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ไม่เห็นมีบริษัทนี้ติดต่อมาเลย

ทางบริษัทเขาชี้แจงแล้วนะว่ายินดีที่จะเยียวยาแล้วก็รับผิดชอบ
นี่กลัวนะอย่าให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกนะคุณนะ

เสียวเลยอะเพราะปกติดิฉันกลับบ้านผ่านตรงนั้นประจำ
ไม่กล้าแบบไปจอดดูเดี๋ยวมี

ไม่ไหวมั้งคุณ อะไรชำรุดบกพร่องอะไรหรือเปล่านะฮะ